อีกหนึ่งเรื่องอย่างที่เราคุยกันคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้สมัยคน
สมัยนี้ทำไมคนเราถึงใจร้อนทำไมถึงฆ่าแกล้งกันได้
โดยที่แบบมันง่ายไปหรือเปล่า
แต่ก่อนเราจะได้ยินแต่แค่ภรรยาหึงสามี

ตามไปตบเมียน้อยตามไปหึงไปหวงไปถ่ายคงถ่ายคลิปประจาน

หึงภรรยาแต่ไม่แค่ทำร้ายแต่ฆ่าเลย
คุณดิฉันยังไม่ได้อ่านข่าวภรรยาฆ่าสามีเพราะความหึงหวงเลยนะ

เหตุการณ์นี้ภรรยาเป็นแม่ค้าขายขนมหวาน
สามีหึงกลัวภรรยาปันใจ
คว้าปืนจ่อยิงเมียที่นอนอยู่ในห้อง

ในบ้านของตนเองนี่แหละครับนะฮะ
ตำรวจสพสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ยิงกันจนมีผู้เสียชีวิต
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตำบลย่านยาว
ก็พบศพนางสาวชะนัดดาสุจิตรานุภาพหรือว่าเจ๊มน
เจ๊มนเนี่ยอายุสี่สิบสองแล้วนะครับ
เป็นแม่ค้าขายขนมหวานในตลาดสามชุก
จมกองเลือดในห้องนอนของตนเองมีแผลถูกยิงที่หัวไหล่ซ้ายทะลุหน้าอกขวา

แล้วก็มีปืนเก้ามมตกอยู่ข้างที่นอนด้วยนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยบอกว่าพบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตาย
กลับจากการขายขนมหวานแล้วก็เข้าไปนอนในห้องพักในบ้าน
สามีคือนายพัชระกลางดอนหรือว่าโด่งเนี่ยอายุสามสิบเจ็ด
สามีของผู้ตายขับรถเข้าไปอาการแบบฉุนเฉียวโมโหหัวร้อนมาเลย
คนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดก่อนที่สามีก็คือในโด่ง
จะวิ่งออกมาจากห้องและหลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำญาติของผู้ตายและผู้ก่อเหตุ
เรื่องต้นทราบว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

เพราะในโด่งผู้ก่อเหตุมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์
คือเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบเล่นปืนด้วย
และพฤติกรรมเขาคือเสพยาบ้าด้วย

เลาะกับเมียเป็นประจำด้วยความหึงหวง
กลัวเมียที่เป็นแม่ค้าขายขนมหวาน

ตำรวจก็เร่งกระจายกำลังลงพื้นที่

เพื่อติดตามหาตัวสามีหึงโหดคนนี้
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แบบนี้มันไม่ใช่ความรักแล้วนะคะ